ช่วงนี้มีหนึ่งภาพที่หลายคนผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่เคยเห็น
กับตัวที่เรียกว่าภาษาอีสานนะเขาเรียกว่าขี้กระป๋อม
ขี้กระป๋อมภาษากลางคือกิ้งก่า อ่ากิ้งก่า
เคยเห็นกิ้งก่าวางไข่ไหมคุณผู้ชม

เด้อ เดี๋ยวผมจะลงให้เจ้าเบิ่งเจ้า
เคยเห็นไหมล่ะ

ทั้งหมดสิบใบสิบฟองนะ
แล้วไม่น่าเชื่อนะไอ้สี่ฟองไปอยู่ในท้องเล็กของมันได้

เขาบอกว่ามันเป็นภาพที่หาดูยาก
ใครเห็นแล้วจะให้โชคนะฮะกิ้งกาออกไข่แบบนี้

เออบอกว่ากิ้งก่าจะให้โชคคุณผู้ชมและเราสามคนนะฮะ